กันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ

แล้วก็กลับมาครองสถานะโสดแบบเต็มตัวอีกครั้ง
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้แฮปปี้มากถึงมากที่สุดค่ะ
แม้ว่าตลอดเวลาในสถานะโสดนะ
ก็มีหนุ่มวนแวะเวียนมาขายขนมจีบ

แต่ว่ากวางเองก็ขอเดินหน้าความสัมพันธ์กับทุกคน

ให้เหตุผลเลิศว่ายังอยากอยู่โสดให้คนเสียดายเล่นค่ะ
มีก็ชิลค่ะอยู่กับเพื่อนอย่าง
อย่างที่เห็นมากับเพื่อนเยอะมาก
คือจริงมันก็มีมาคุยบ้างแหละค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็โฟกัสงานอยู่กับตัวเองก่อน
คือเราไม่ได้ปิดหรอก
คือเราเพิ่งโสดขอโสดให้หนุ่มเสียดายนานก่อน
คือเราก็ไม่ได้วางแผนว่ามันต้องนานอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าก็ใช้ชีวิตนะคะ

คือหนูก็ยังอยากอยู่อย่างนี้ก่อน
ไม่ได้วางสเปคเลยอะเอาเป็นคนดีก็พอก่อน
ใช่ค่ะก็ขอโสดแบบสวยกันก่อนดีกว่านะคะ